ติดตามความคืบหน้าเหตุของชายเสียชีวิตนะฮะ
เมื่อวันที่ห้าตุลาคมใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นชายเร่ร่อนที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นแหละฮะ
แล้วก็ชาวบ้านได้ไปพบศพแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจก็มีการคาดว่าคนที่ฆ่าชายคนนี้
ก็น่าจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ชายเร่ร่อนผู้ตายเนี่ย
ชวนกันมากินเหล้านะครับแล้วก็ฟัน
ชายเร่ร่อนคนนี้ถูกฟันหน้าเป็นสิบแผลกระโหลกร้าว
จนเสียชีวิตทิ้งศพไว้ตรงนี้นะครับ
ตำรวจก็คิดว่าเป็นการฆ่ากันตายเนื่องจากกินเหล้าเมา
แต่ทีนี้ฮะ ตำรวจตรวจสอบไปตรวจสอบมา
พบว่ามันมีเงื่อนงำมันมีข้อมูลในเชิงลึก
ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับผลประโยชน์จากเงินชาปนกิจ
หากผู้ตายนั้นเสียชีวิตด้วยนะฮะ
คือตำรวจตอนแรกที่ตั้งปมสังหารไว้สองประเด็น

ปมที่สองที่เป็นข้อมูลเชิงลึกก็คือ
เรื่องที่มีคนนำชื่อของผู้ตายผู้ตายคือนายอนันต์ดวงมาลัยอายุห้าสิบแปดปี
ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่านายจันเจ้าเนี่ยนะฮะ
มีคนนำชื่อของนายจันเจ้าผู้ตายเข้าสมาคมชาปนกิจ
ซึ่งหากนายจันเจ้าตายหรือเสียชีวิต
คนคนนั้นจะได้รับเงินชาปนกิจ
ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีคนนำชื่อของนายจันเจ้า
ไปเข้าสมาคมชาปนกิจโหหลายคนเลย
เช่นอดีตภรรยาของนายจันเจ้าก็เอาชื่อนายจันเจ้าไปเข้า
รวมถึงนางบัวลอยทะลาอายุหกสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านก็นำชื่อของนายจันเจ้า
ไปเข้าสมาคมชาปนกิจนครพิงนะครับ
โดยที่ไม่ได้ญาติเป็นญาติอะไรกันเลยนะคุณนะ
เป็นแค่เพื่อนบ้านแต่เอาชื่อของนายจันเจ้าหรือนายอนันต์เนี่ย
ไปเข้าสมาคมชาปนกิจเพื่อหวังจะได้รับเงินชาปนกิจ
ซึ่งหากนายจันเจ้าเสียชีวิต นางบัวลอยจะได้ค่าชาปนกิจเป็นเงิน สองแสน บาท
ตอนนี้ฮะตำรวจนะฮะตั้งปมตรงนี้ไว้ว่าใครเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการตายของนายจันเจ้าบ้าง
ทำให้ตำรวจแกะรอยแล้วก็พบความเชื่อมโยงว่านางบัวลอยเพื่อนบ้านของนายจันเจ้าเนี่ย
ปรากฏว่าคนคนนี้เป็นผู้จ้างวานฆ่า
แล้วก็คนที่ฆ่านายจันเจ้าก็คือนายปันแก้วขันทอง
อาชีพเป็นสับปะเหลออายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นผู้รับจ้างและเป็นผู้ลงมือฆ่านายจันเจ้านะครับ
โดยนายปันแก้วอาชีพสับปะเหลอให้การรับสาภาพ
บอกว่าได้เป็นคนลงมือฆ่านายจันเจ้าเสียชีวิตจริง
เพื่อแลกกับเงินค่าจ้างซึ่งมีมูลค่าถึง สี่หมื่น บาท
โดยนางบัวลอยได้โทรมาให้เขาลงมือกับนายจันเจ้า
โทรมาตื้อ ให้ทางด้านของนายปันแก้วเนี่ย เมื่อไหร่จะฆ่านายจันเจ้าสักที
ตื้อมาเป็นเดือนเลยนะคุณนะหนึ่งเดือนเต็ม
จนกระทั่งในวันที่สี่ตุลาคม
นายปันแก้วนะฮะก็เลยไปนั่งดื่มสุรา
ดื่มสุราจนเมาแล้วก็ดื่มกับใครล่ะ
ก็ดื่มกับนายจันเจ้าเนี่ยนะฮะ
เมาเสร็จนะฮะขี่รถจักรยานยนต์มาหาผู้ตายที่ใต้สะพานนี่แหละครับ
ใช้มีดพระที่เตรียมมาฟันผู้ตาย
ฟันไปหลายที่ผู้ตายพยายามจะต่อสู้
แต่สู้แรงของเขาไม่ไหวจนกระทั่งถูกฟัน
สิบแผลบนใบหน้ามือซ้ายและมือขวาปัดป้องคมมีดไม่ไหวถูกฟันเหมือนกัน
ท้ายทอยแล้วก็ศีรษะของนายจันเจ้า
ถูกฟันจนกระโหลกล้าวเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากนั้นผู้ก่อเหตุคือนายปันแก้วเนี่ยนะฮะ
ก็นำเสื้อผ้าของตนเองไปทิ้งในคลองส่งน้ำชมประธาน
ที่ใช้ในการหั่นเนื้อทำลาบเนื้อ

ก็เอาไปล้างและเก็บไว้ในห้องครัว
แล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ด้านของนางบัวลอยผู้จ้างหวาน

ยังคงให้การปฏิเสธบอกไม่ได้เป็นผู้จ้างวานฆ่า
เพียงแค่ต้องการให้นายปั่นแก้วเนี่ย
ไปสั่งสอนนายจันเจ้าเท่านั้นเอง
จะสั่งสอนวิธีการใดก็ได้นะฮะ

เพราะว่าที่ผ่านมานายจันเจ้าผู้ตาย
ชอบนำเรื่องของตนคือนางบัวลอยเนี่ย
ไปพูดจาในทางชู้สาว
ทำให้นางบัวลอยเกิดความเสียหาย
จึงมีความโกรธแค้นนายจันเจ้า
แล้วก็ยืนยันแค่โกรธเรื่องนั้น

ไปฆ่านายจันเจ้าเพื่อหวังเงินชาปนกิจ

ตำรวจก็ต้องสอบปากคำอย่างเข้มข้นแล้วครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยพงวิวัฒนาชัย
รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบสวนเชิงลึก
พบว่านางบัวลอยเคยนำชื่อญาติของตัวเธอเอง
ไปเข้าสมาชิกชาปนกิจศพลักษณะเดียวกันนี้เลย

เสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุมาแล้วสองราย
ซึ่งใครจะรับผลประโยชน์เงินชาปนกิจล่ะ

แล้วได้ไปกี่แสนก็ต้องไปสอบกันต่อ
ซึ่งตำรวจจะขยายผลตรวจสอบย้อนหลัง
รวมถึงสอบไปถึงอดีตภรรยาของผู้ตายนายจันเจ้าด้วยนะฮะ
ที่ได้นำชื่อของนายจันเจ้าไปเข้าชาปนกิจศพ
กับสมาคมอีกแห่งหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยออกเงินค่าสมาชิกกับนางบัวลอยคนละครึ่ง
ก็ต้องดูว่าอดีตภรรยาของผู้ตายกับนางบัวลอย
รู้เห็นเป็นใจหรือว่าช่วยกันวางแผนหรือเปล่า
ตำรวจจะเชื่อมโยงคดีนี้นะครับ
แล้วก็จะดูว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหรือไม่
ทั้งนี้ตำรวจได้ตั้งข้อหาในเบื้องต้นก่อนเลย
ตั้งข้อหานางบัวลอยฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนก็เป็นผู้จ้างวานฆ่านี่แหละฮะ
ส่วนนายปันแก้วซึ่งยอมรับสาภาพ
ตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจสพแม่บริม
จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุ
แม้ว่านางบัวลอยจะยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาอยู่ก็ตามนะครับ